ไปดูความคืบหน้าคดีที่น่าหดหู่ที่เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
เมื่อแม่พาลูกสาวเข้าแจ้งความว่าถูกพ่อแท้ข่มขืนนานเจ็ดปี
ตั้งแต่มหนึ่งจนอายุยี่สิบนะครับ
ผู้เป็นพ่อที่เป็นผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มแล้วแต่อ้างว่าลูกสาวสมยอม
วันนี้ลูกสาวกับแม่ยืนยันผ่านไทยรัฐทีวีนะครับว่าไม่มีการสมยอมนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ รับไม่ได้คือ มันพูดไม่ออก แต่ก็เชื่อในสิ่งที่ลูกพูด เชื่อเพราะว่าพฤติกรรมมันหลายอย่างที่มันแปลกๆเราก็ดู ดู คอยสังเกตอะไรแต่ว่าลูกไม่บอกเราก็
ผู้เป็นแม่เปิดใจแทนลูกสาว หลังลูกสาวยอมรับกับเธอว่าถูกพ่อแท้ๆบังคับขืนใจมานาน แปด ปี
ก่อนจะหอบเสื้อผ้ามาอยู่กับผู้เป็นแม่
โดยยืนยันว่าสิ่งที่พ่อกล่าวอ้างเรื่องราวระหว่างพ่อลูกที่เกิดขึ้นเป็นการสมยอมนั้นไม่ได้เป็นความจริง
เพราะทุกครั้งที่ถูกกระทำผู้เป็นพ่อจะข่มขู่และมีข้อต่อรองกับลูกสาวทุกครั้ง มันกล้ามากกล้าที่จะพูดแบบนี้กล้าที่แบบไม่ได้มีจิตสำนึกขึ้นมาเลยคือว่าอยากจะบอกว่าที่ว่าลูกต้องสมยอมคือต้องมีข้อแลกเปลี่ยนทุกอย่าง คือลูกตอนนั้นลูกเป็นคนที่ว่ารักเรียน ต้องการที่จะไปทำรายงาน

และยังมีญาติที่เด็กสาวให้การว่าเคยพาไปทำแท้ง
ตัวผู้เป็นแม่เพิ่งมาทราบเรื่องหลังลูกสาว
ให้การกับตำรวจโดยขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้อง
และอยากให้ครอบครัวของสามีเข้าใจว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
โดยหลังจากนี้จะทำหน้าที่แม่ด้วยการรับลูกสาวทั้งสองคนไปดูแลด้วยตัวเอง
สิ่งที่เด็กสาวถูกกระทำมานานแปดปีไม่ใช่แค่สร้างความเจ็บปวดให้กับหัวอกคนเป็นแม่
แต่ยังกลับทำให้ปู่และย่าที่เคยดูแลหลานช่วงที่ผู้เป็นแม่ต้องโทษคดี
รู้สึกหดหู่ใจอยู่ไม่น้อยโดยเชื่อว่าหลานสาวถูกกระทำจริง
และอยากให้ลูกชายถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย พอมารู้ว่าเป็นความจริงก็ รู้สึกเสียใจมาก
แต่ว่า จะทำยังไงได้เพราะว่า เรา เตือนก็เตือน อยู่บ่อยๆนะ
เห็นแล้ว ไม่ เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นก็แสดงว่า ให้ ไปตามกฎหมายแล้วกัน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทำงานด้านสิทธิเด็กได้พาเด็กไปตรวจร่างกายและสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนจะพาไปชี้จุดที่บ้านหลังเกิดเหตุ ส่วนนายพรผู้ต้องหายังถูกคุมตัวไว้ตามหมายจับ
โดยคัดค้านการประกันตัวก่อนส่งตัวฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้ ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี